เรามาเริ่มต้นกันที่คดีใหญ่คดีไร่ส้ม
กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาสารอาญาพิพากษาตัดสินแล้วนะครับ
จำคุก สิบสาม ปี สี่ เดือน คุณสรยุทธ์
และคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่ว่ามีการประกันตัวออกไป

ในวันนี้ก็มีกระแสสังคมกดดันอย่างต่อเนื่อง
และช่วงเย็นที่ผ่านมาประมาณสี่โมงกว่าๆครับ
คุณสรยุทธ์ประกาศยุติบทบาทการเป็นพิธีกรข่าว
หลังจากนี้ไปเป็นสิ่งที่ต้องจับตามองนะครับ
ว่าทิศทางของรายการต่างๆที่ถูกปลุกปั้นโดยคุณสรยุทธ์
จะกระทบหรือไม่รวมไปถึงเรตติ้ง
และกระแสสังคมนั้นจะเบาบางลงหรือไม่

คุณผู้ชมครับตั้งแต่ในช่วงเย็นที่ผ่านมา

พิธีกรชื่อดังของสถานีโทรทัศน์ช่องสาม
โพสต์ข้อความผ่านอินสตราแกรมส่วนตัว
ระบุว่าตั้งแต่เย็นวันนี้
ผมขอยุติการทำหน้าที่พิธีกร
เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบกับช่องสาม
เพื่อความสบายใจของทุกฝ่าย

วันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วก็ลงชื่อนะครับ
ในขณะที่นายสุรินกริตยาพงพันธ์ปฏิบัติการ
แทนรักษาการกรรมการผู้จัดการ
เคารพการตัดสินใจของนายสรยุทธ์
ส่วนการหาพิธีกรคนใหม่มาดำเนินรายการแทน

แต่ว่าจะยังไม่มีการแถลงข่าวชี้แจงใดๆเกี่ยวกับเรื่องนี้
ส่วนรายการเจาะข่าวเด่นช่วงเย็นที่ผ่านมา
ไม่มีอยู่ในผังรายการปกติของช่อง๓
โดยได้ปรับผังด้วยการยืดเวลาของช่วงรายการ
เรื่องเด่นเย็นนี้ออกไปแทนครับ

กระแสสังคมที่กดดันและก็เรียกร้อง

ทำให้บริษัทเอกชนรายใหญ่
ก็ทยอยถอดโฆษณาออกจากรายการของนายสรยุทธ์
ระงับโฆษณาในรายการของนายสรยุทธ์
ทุกรายการชั่วคราวจนกว่าจะมีข้อสรุปทางคดี
ซึ่งเป็นสปอนเซอร์หลักก็ประกาศถอนโฆษณาทั้งหมด
กว่าสถานการณ์นั้นจะคลี่คลาย
ส่วนไทยประกันชีวิตย้ายช่วงเวลาโฆษณาไปในรายการอื่น
รับคำสั่งด่วนจากบริษัทแม่ในญี่ปุ่น
ให้ถอนโฆษณารายการที่มีนายสรยุทธ์เป็นผู้จัดทั้งหมด
นางกนิษฐ์เมืองกระจ่าง ระบุว่าได้ยกเลิกโฆษณาไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งมีคำสั่งให้ถอนโฆษณาทั้งหมดแล้ว
นอกจากนี้นะครับก็ยังมีเอกชนรายใหญ่ครับ
ผู้บริหารอยู่ระหว่างการหารือพิจารณาถอดโฆษณาออกจากรายการของนายสรยุทธ์เช่นเดียวกัน
ส่วนองค์กรภาครัฐครับประกาศไม่ต่อสัญญาโฆษณาที่จะหมดลงภายในเดือนมีนาคมนี้
ทั้งธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับหรือว่าธกส ธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส ธนาคารออมสิน
ขณะที่กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศตอนนี้ก็เร่งหาช่วงเวลารายการอื่นของช่องสามเพื่อทดแทนนะครับ